คุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกว่าความฮอตของแม่หญิงลีหรือว่าพระมหาเทวีเจ้านี่
ปังปุริเยโอเคนัมเบอร์วันแบบไม่หยุดเลยจริง
เป็นแฟนคลับนี่ เป็นแฟนคลับค่ะเป็นแฟนคลับนัมเบอร์วันเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยวิกหมอชิดนะคะเขาเตรียมนำละครเรื่องดัง
ที่แม่หญิงลีชื่นชอบกลับมารีรันอีกครั้งหนึ่งแล้วซึ่ง
หนึ่งในนักแสดงของละครเรื่อง ตองนวลฉันจำได้ตองนวล
ต้องกระติ๊บเนี่ยแหละค่ะเขาออกตัวเลยว่าเขาปลื้มพระมหาเทวีเจ้าเอามาก
แล้วก็เป็นเอฟซีตัวยงเลยนะคะเป็นเหมือนพลอยเลยคือเป็นเอฟซีของพระมหาเทวีเจ้า
บันเทิงไทยรัฐได้เจอตัวสาวกระติ๊บนะคะเธอบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย
อยากจะเจอพระมหาเทวีเจ้าสักครั้งหนึ่งให้อวยยศให้หน่อย
ออกตัวเลยนะคะว่ากระชากผมเธอได้เลย

ตอนที่เจาะไมค์สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กระติ๊บนี่อินเนอร์ตองนวล

ตองนวลใช่ต้องเจอแล้วนะ
ใช่ต้องเมืองทิพย์ใช่ไหมมึงเจอเมืองมีด

ก็เห็นเขาชอบพูดถึงเมืองมีดบ่อยอยู่นะ
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเออจะตัวจริงเป็นไงจ๊ะอะไร
เพราะว่าขนาดปุ๊กโกะยังให้ดึงแล้วปังเลยอะไอ้แจ็คยังปังเลยอะ ช่วยดึงแรงๆ
เลยค่ะ ใช่ต้องให้เขาอวยยศให้ เออถ้า เจอเนี่ย ต้องมีการ อวยยงอวยยศไปแต่ ดิฉันได้ยศมาเรียบร้อยแล้ว เขาจำ รายละเอียดได้ อืม
ช่วยดึงแรงเลยค่ะใช่ต้องให้เขาอวยยดให้